การเมืองกับเศรษฐกิจ เป็นสองขาของประเทศที่ต้องเดินไปด้วยกัน
มีคนบอกว่าบ้านเราตอนนี้ เศรษฐกิจก็แย่ สภาพการเมืองก็แย่
ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปก็คือเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา
เป็นวันสำคัญทางการเมืองไทยอีกหนึ่งวัน
เพราะเป็นวันครบรอบเก้าสิบปี ของรัฐสภาไทย
ขีดเส้นใต้วันนี้อยากให้ท่านได้ฟังวาทะทัศนะ
ของคนที่ คร่ำวอร์ดอยู่ในวงการเมือง
และมีตำแหน่งสำคัญในระดับประธานรัฐสภา สองสาม คน
ในระดับนายกรัฐมนตรีหนึ่งคน
ไปฟังว่าเขาสะท้อนภาพการเมืองให้
เราเห็นยังไง เริ่มตี้
เริ่มต้นที่คุณชวนหลีกภัย
ประธานรัฐสภาปัจจุบัน
เคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก่อนหน้าโน้น
ก็เคยเป็นประธานสภามาสมัยหนึ่งแล้วด้วย
คุณชวนสะท้อนภาพให้เห็นว่า
การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเป็นเรื่องน่าห่วง
อดีตความรุนแรงเนี่ย มันมีอยู่บ้าง

อย่างดีก็คือเลี้ยงเหล้า
แต่ตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเลี้ยงเหล้ากันแล้ว
มันเป็นเรื่องธุรกิจการเมืองไปแล้ว

นี่คือเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุด
แล้วเข้ามาแล้วก็เอาทุนคืน
เป็นที่มาของการทำธุรกิจโกงกิน
ช่วงที่เกิดวิกฤตต่อตำแหน่งรัฐมนตรี
นักการเมืองมากที่สุดคือ
ช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา
คุณชวนบอกไม่มียุคไหนที่รัฐมนตรีติดคุกมากเท่าในช่วงนั้น
สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความเชื่อเรื่องการหาผลประโยชน์
ไม่เชื่อเรื่องหลักนิติธรรม
การปกครองด้วยหลักคุณธรรม

เราต้องไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้ มาทำลายสถิติ
ร้อยปีข้างหน้าอย่ามาทำลายสถิติคนติดคุก

อันเกิดมาจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต
ผมจำได้ว่าในช่วงการเลือกตั้งปีสามหก
คุณชวนเคยให้สัมภาษณ์ ว่ากว่าจะชนะมาได้
ต้องแหวกม่านสีม่วงเข้ามา
ม่านสีม่วงก็คือธนบัตรแบงค์ละห้าร้อย
แต่วันนี้สิ่งที่ได้ยินคือ
ค่าตัวสอสอย้ายพักหรือค่าตัวคนที่เป็นตัวเต็ง

เขาพูดกันถึงวงเงินยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านกันแล้ว
นี่แหละที่คุณชวนบอกว่า การเมืองมันเป็นธุรกิจการเมืองไปแล้ว
อีกเวทีหนึ่งที่เขาเสวนา อภิปรายกันมีคนสามคน คนสำคัญทั้งนั้น
ในอดีตเนี่ยอาจารย์วันมัวมัธนอมธาดรโภคินพลกุลและ
คุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะ อาจารย์โพคินว่ายังไง บางช่วงบางตอน
ท่านบอกว่า ตนเข้ามาในรัฐสภา ตั้งแต่ปีสองสอง โดยเป็นประธาน
รัฐสภาปีสามเก้า ทำงานเกี่ยวเรื่องกับ รัฐสภา ปีนี้ สี่สิบสาม ปี

แต่คิดว่าเรายังเดินทางไปไม่ถึงเป้าหมายและไม่ถึงความ
ฝัน นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกผิดหวังลึกๆในบทบาทของ
รัฐสภา ที่ควรจะเป็นของประชาชน และเป็นประชาธิปไตยมาก
กว่านี้ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการทำงานของรัฐสภาคือ
เราถูกเตะขัดขาจากการปฏิวัติรัฐประหาร เพราะมีขุนศึกบวก
นายทุน และอำนาจนิยมที่ชอบในอำนาจ วันนี้เราก็ยังไม่พ้น
วังวนนี้ จนเราได้รัฐบาลที่มาจากการก่อเหตุนี้ ที่ต้องมา
คอยดูแลขุนศึกและนายทุน จนทำให้ประชาชนเดือดร้อน เราจึง
ต้องจิตสร้างจิตสำนึกประชาธิปไตยให้กับประชาชน และสร้าง
ความรู้สึกนึกคิดว่าการปฏิวัติเป็นสิ่งชั่วร้าย นี่อาจารย์วัน
นะฮะในรูปนั้นเป็นของอาจารย์โพคิน สรุปสิ่งที่อาจารย์
วันนอร์เน้นย้ำก็คือ ปัญหาที่เกิดจากการทำปฏิวัติรัฐประหาร
ทำให้การเมืองระบบประชาธิปไตยขาดตอนขาดช่วงและตกต่ำ
ทีนี้ เราจะป้องกันการปฏิวัติได้ยังไง อ่าทีนี้ก็กลับไปรูปของอาจารย์โพคิน ที่ขึ้น
จอมาเมื่อสักครู่ โภคินแนะวิธีสกัดปฏิวัติรัฐประหาร อาจารย์
โพคินบอกว่า เราจะมีมาตรการทางการป้องกันทางกฎหมายป้องกัน
การกระทำรัฐประหารอย่างไร ทุกครั้งที่มีรัฐประหาร พวกเราที่
มาจากประชาชนมีจำนวนน้อยมากที่จะลุกขึ้นสู้กับรัฐ รัฐประหาร
ด้วยการไปฟ้องศาลว่าการยึดอำนาจนั้นผิดกฎหมาย เพราะช่วง
แรก พวกที่ยึดอำนาจไม่กล้านิรโทษกรรมตัวเอง แต่ปัจจุบันมี
การยืนยันออกกฎหมาย ในรัฐธรรมนูญนิรโทษกรรมให้ตนเอง และ
อยากให้ผู้ที่มาจากประชาชนทุกคนลุกขึ้นสู้กดดันศาล
ครับ อย่าให้คนทำลายประชาธิปไตยกลับมาสร้างประชาธิปไตย
ใหม่ เพื่อให้เส้นทางรัฐสภามีความสง่างาม นี่ ประธานสภา
สองสามคนทีนี้ ฟังอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
การรัฐประหารไม่ควรเป็นคำตอบให้กับเรื่องใดๆ คุณอภิสิทธิ์
บอกว่าการรัฐประหารไม่ควรจะเป็นคำตอบให้กับเรื่องใดๆขณะ
นี้เรายังไม่มีวัฒนธรรมเหมือนกับประเทศประชาธิปไตย ที่
ระบบรัฐสภาทำให้ฝ่ายบริหารเคารพฝ่ายนิติบัญญัติ แล้ว
คุณอภิษฎก็ยกตัวอย่างว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกิดวิวาทะ
ประธานสุชาติตันเจริญตำหนินายก ที่ไม่มาตอบ
กระทู้ นายกก็ถามนักข่าวว่า นักข่าวถามว่าแรงไปไหม
นายกก็บอกคิดเอาเอง คุณอภิสิทธิ์บอกว่าขอบอกว่ารอง
ประธานสภาพูดเบาเกินไปครับ และอยากให้นายกตระหนัก
ถ้าไปดูประเทศที่ใช้การปกครองระบบรัฐสภา ผู้นำประเทศ ต้องถืองานสภาโดยเฉพาะการตอบกระทู้เป็นอันดับหนึ่ง
ไม่มีข้ออ้างที่จะมาตอบกระทู้ไม่ได้เพราะทราบอยู่แล้ว ว่ากระทู้ถามสดเกิดขึ้นวันไหน เวลาไหน
ถ้าบริหารจัดการเวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ได้แล้วจะบริหารประเทศได้ยังไง
การมาตอบกระทู้ไม่ใช่เป็นเรื่องเทคนิคเหมือนที่นายกกล่าว แต่เป็นการตอบเพื่อให้เจ้าของทำประเทศรับทราบ
นี่ ขอแถมอีกหนึ่งเวที คือเวทีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาครบรอบ แปดสิบแปด ปี
ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ไปรับมอบเข็มเกียรติยศ แล้วก็ปาฐกถา สมคิดซัดประชาธิปไตยแจกกล้วย
มุ่งประโยชน์การเมืองเอื้อนายทุน ดรสมคิดบอกว่า ผมว่าชาวธรรมศาสตร์คงจินตนาการไปไม่ถึง
และคงไม่ต้องการเห็นประชาธิปไตยในเวอร์ชั่นแจกกล้วยเป็นหวีอย่างเป็นล่ำเป็นสันไม่อายฟ้าไม่อายดิน
แล้วก็ถูกใช้เพียงเพื่อเป็นเกราะในการแสวงหาประโยชน์ทางการเมือง
ชาวธรรมศาสตร์คงไม่ต้องการให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่เพียงเอื้ออำนวยให้คนหนึ่งเปอ
แต่เป็นเจ้าของสินทรัพย์ของประเทศมากกว่า
ในขณะที่คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของสินทรัพย์เพียงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
หรือว่าประชาธิปไตยมันถูกออกแบบให้สร้างความไม่เท่าเทียมทางการเมือง
ซึ่งเป็นวันหนึ่งอาจจะนำไปสู่วิกฤตการเมืองครั้งใหญ่ได้
หรือเราจะพอใจกับประชาธิปไตยแบบนี้
นี่คือทัศนะทางการเมือง ของคนที่เคยมีตำแหน่ง เกี่ยวข้องกับสภา
เกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศ
สรุปก็คือว่า ฟังจาก สามสี่ ท่านนี้ สภาพการเมือง แย่ลงครับ
โดยเฉพาะการเมืองว่าด้วย ผลประโยชน์
ที่คุณชวนใช้คำว่าธุรกิจการเมือง
อีกไม่นานการเลือกตั้งทั่วไปก็จะเกิดขึ้น
การลงทุนเพื่อกลับเข้ามา ก็กลับมาถอนทุนก็กำลังจะเกิดขึ้น
ฟังอดีตประธานสภาแต่ละคนออกมาพูดแล้ว
ไม่มีความหวังอะไรเลยครับที่จะทำให้การเมืองดีขึ้น

อย่าเลือกคนที่ซื้อเสียงเข้ามา
แล้วทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้น
นี่คือเก้าสิบปีระบบรัฐสภาไทย
ที่เขาได้ข้อสรุปกันเมื่อวาน